คุณผู้ชมครับวันนี้จะมีพิธีการเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยหกบ้านนาบัว
ที่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิษฐ์อย่างเป็นทางการครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งใหม่นะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุพัตราศรีประชิมครับ
พีพายรวมมันเนื่องสาหกทะไทย
เสียงเพลงชาติไทยที่ยังคงดังกึกก้อง
แม้พื้นที่แห่งนี้จะอยู่ในชนบท ห่างไกลจากตัวเมืองถึง สองร้อย กิโลเมตร

โดยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่ม
และที่นี่คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อย
เดิมชื่อโรงเรียนบ้านนาบัว

นักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน
เป็นโรงเรียนขนาดกลาง

ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และมูลนิธิไทยรัฐ ได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้บริหารไทยรัฐจึงมีนโยบายที่จะสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มขึ้นอีก สิบ แห่ง
และได้คัดเลือกโรงเรียนบ้านนาบัว อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์
เข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท และได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยหก บ้านนาบัว
ซึ่งคุณครูนักเรียนและชาวบ้าน ต่างภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชาวไทยรัฐวิทยา
พอได้รับทราบข่าวว่าทาง มูลนิธิคัดเลือกโรงเรียน ของเรานะครับเข้าร่วมโครงการ
ทางคณะครูพี่น้องชุมชน มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ เด็กๆและเยาวชนในถิ่นนี้จะได้มีโอกาสนะครับ ได้รับ สิ่งที่ดีๆจากทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและก็มูลนิธิไทยรัฐครับ
ก็ท่านเป็นผู้มีพระคุณสำหรับโรงเรียนเรานะคะ ที่ได้เสียสละเงินมาทำโรงเรียนเราให้เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ท่านได้เลือกโรงเรียนเราให้เป็นส่วนหนึ่งของไทยรัฐวิทยาค่ะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนขนาด สอง ชั้น แปด ห้องเรียนแบบอาคารไทยรัฐ พร้อมครุภัณฑ์ ป้ายชื่อโรงเรียน โดยใช้ชื่ออาคาร หนึ่งร้อย ปีกำพลวัชรพล และในวันส่งมอบ ผู้บริหารไทยรัฐจะบริจาคเงินจำนวน สองแสน บาท เพื่อนำไปจดทะเบียนก่อตั้ง มูลนิธิเพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยา
ร้อยหก บ้านนาบัว โดยงบประมาณที่ใช้ในการนี้ทั้งสิ้น สี่ล้านห้าแสนหกหมื่นบาท น้องๆ โรงเรียนไทยรัฐวิทยาทุกคนนะคะ จะได้เรียน สอง วิชาหลักก็คือวิชาสื่อมวลชนศึกษา และวิชาการเป็นพลเมืองดีค่ะ
ซึ่งทั้งสองหลักสูตรนี้ทำให้องค์การยูเนสโก ประกาศยกย่องนายกำพล วัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนค่ะ
และเป็นหนึ่งในสิบโรงเรียนที่จะเข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
โดยจะดำเนินการแห่งอื่นๆให้แล้วเสร็จครบ สิบ โรงเรียน ในปี สองพัน
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองในโอกาสนายกัมพลวัชรพล
ได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
เมื่อโรงเรียนแห่งนี้ส่งมอบให้กับทางราชการแล้ว
มูลนิธิไทยรัฐก็จะเข้ามาสนับสนุนและพัฒนาตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เช่นเดียวกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งอื่นๆทั่วประเทศ สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพ สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทย